เราไปดูกันก่อนเลยเรื่องของวิวสวย

นี่ค่ะมีนักท่องเที่ยวนับพันพันคนเลยค่ะ
ปักหลักรอชมวิวหลักล้านนะคะ
โดยเฉพาะการรอชมตะวันสามแผ่นดิน

นี่เป็นจุดชมวิวผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ คึกคักเลยนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเนี่ย
ประมาณกว่าสามพันคนไปรอชมตะวันสามแผ่นดินแสงแรกของปีใหม่เนี้ยค่ะ
จุดชมวิวนี้นะคะความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบสี่เมตร
ดวงอาทิตย์ขึ้นที่เห็นบนผาหมออีแดงเนี่ยคือมาจากทางฝั่งสปปลาว
แล้วก็ผ่านมายังพื้นที่กัมพูชาและเข้ามาในฝั่งไทย
ถึงได้บอกว่าเป็นตะวันสามแผ่นดินค่ะ
ก็จะเห็นดวงอาทิตย์กลมโตสวยงามท่ามกลางทะเลหมอกด้วย
เพราะตอนนี้อากาศดีมากอยู่ที่เนี่ยค่ะตรงจุดนี้คือ
มองไปทางหน้าผาแล้วคือสวยมากตะวันสามแผ่นดินได้เห็นกันเต็มตาเลยนะคะ

ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยทางอุทยานเห็นว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่
ก็เลยยังงดเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมท่องเที่ยวที่ผาหมออีแดงอีกหนึ่งวัน เป็นของขวัญให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนก็ ครับ
ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ขณะเดียวกันช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดบนผาหมออีแดงเนี่ยแค่ สิบหก องศาเท่านั้นเอง นักท่องเที่ยวสัมผัสอากาศ
หนาวเย็นและวิวทิวทัศน์ก็สวยงามคือมันไปด้วยกันแบบโอ้โหอารมณ์มันได้

อากาศก็ดีใช่ฟินแน่นอนนะคะเจอวิวสวยแบบนี้
ไม่ต่างจากอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานักท่องเที่ยวกว่า สองพัน คนเดินเท้ากันไปนะคะ
ไปที่ผานกแอ่นเป็นลานหินเล็กมีต้นสนขึ้นโดดเด่นริมหน้าผา
และจุดนี้ที่เขาไปกันเพราะว่ามันเป็นจุดชมวิวรอชมแสงแรกของปีกัน
สภาพอากาศหนาวเย็นสบายเลยค่ะคือเดินก็ไม่เหนื่อยนะอากาศแบบนี้นะ
ไม่ผิดหวังค่ะเพราะว่าทุกคนที่ไปเห็นพระอาทิตย์
โผล่พ้นขอบฟ้าเปล่งประกายแสงสีทองสวยงาม
คือหายเหนื่อยเลยค่ะเป็นแสงแรกของปีขาน
นักท่องเที่ยวก็ชัยโยโหร้องเลยนะพอพระอาทิตย์ขึ้น
ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะภูกระดึงนี่ก็น่าเที่ยว
น่าอิจฉาคนได้ไปรับแสงแรกของปีใหม่ ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมคุณผู้ชมส่งความมาขอให้โชคดีมีตังค์เยอะ
อันนี้ชอบสุดเลย นะ สาธุ
จากการไปเที่ยวไปชมแสงแรกแน่นอนมาช่วงเช้า
หลายคนพาคนในครอบครัวไปทำบุญใส่บาท
ไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตนะฮะ
โอ้โหที่นี่วัดนี่นะคนเยอะทั้งปีเลย ใช่ทั้งปีค่ะ
แล้วเมื่อเช้านี้คนเยอะมากนะครับก็วันขึ้นปีใหม่ทั้งทีนะครับ
แน่นอนนะครับคนหลั่งไหลไปทำบุญกันเยอะครับ
องค์โตเลยนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลในพระวิหาร
แล้วก็ไปแก้ปีชงกันด้วยนะครับในวันหยุดหลายคนก็
คือที่นี่นะเขามีความเชื่อต่อกันมา
คือใครจะไปแก้บนจะไปขอพรต้องนำไข่ต้ม

ไปแก้บนไปขอพรหลวงพ่อโสธร
ใครเคยบนบานสารเก่าได้อะไรสมหวังไปแล้ว
ก็ต้องเอาไข่ต้มไปแก้บนท่าน
ทำให้ภายในพระอุโบสถนะฮะก็เนื้องแน่นไปด้วยประชาชนไปนะครับ
คือที่โบสถ์เนี่ยไหว้จุดนี้แต่เวลาไปแก้บนต้องไปที่โบสถ์ข้าง
นะมีจะมีองค์จำลองอยู่เขาไม่ให้เอาไข่เข้าไปที่โบสถ์นี้นะ
เคยไปบนไงก็เลยทราบนะฮะ
ทีนี้เนี่ยวัดเขามีการตรวจวัดอุณหภูมิ
ประชาชนที่ไปกราบไห้ทุกคนก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิ
หน้ากากอนามัยนะไปถามแม่ค้าที่รอบวัดบอกว่าโอ้โหประชาชน
มาตั้งแต่ตีสามครับรอจะไปเข้าไปในโบสถ์ของหลวงพ่อโสธ
เพราะว่าเขาเปิดตอนเจ็ดโมงบางคนกลัวจะไม่ได้เข้า

ทำให้การจราจรเส้นทางเข้าไปที่วัดนี่เยอะมากเลย
รถเยอะแยะมากมายเนี่ยคนก็หิ้วไข่ไปแก้บนหลวงพ่อท่านนะครับ
จากที่วัดหลวงพ่อโสธรไปที่วัดสมณัฐตุ้มท่าครับ
ที่ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เช้านี่เห็นไหมฟ้ายังไม่สางเลยคนเดินไปแล้วครับ
ไปทำบุญตักบาทเพื่อความเป็นสิริมงคล
ขอให้ตัวเองขอให้ครอบครัวโชคดีวันปีใหม่
แล้วก็ที่บริเวณขัวบุญหรือว่าสะพานภายในวัดเอง
เนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีเดี๋ยวจะเห็นภาพอันนี้ภายในโบสถ์แล้วคนก็ใส่ชุดขาวไป
ตรงสะพานเขาจะมีหมอกลงจัดเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นแปลงผักด้วย
คนก็ไปทำบุญใส่บาทกันพระท่านก็เนี่ยนุ่งจีวอนแบบนี้มา
แล้วก็มีผ้าห่มคุมกันหนาวด้วยอ่าชาวบ้านก็นั่งใส่บาทแบบนี้
บนสะพานหรือว่าขัวบุญภายในวัดที่เขาจัดเอาไว้ให้
บรรยากาศดีมากเลยนะครับปิดท้ายที่พิสุนุโลกครับ
มีการทำบุญกลางเมืองตักบาดข้าวสารอาหารแห้ง
พระพิสุสงฆ์ในวันขึ้นปีใหม่ที่บริเวณสี่แยกธนาคารกรุงไทย
ก็มีท่านผู้ว่านะครับคุณรณชัยจิตวิเศษเป็นประธาน
นะครับก็กล่าวอวยพรประชาชนนำหัวหน้าส่วนราชการต่าง
ประชาชนชาวพิสุนุโลกใส่บาททำบุญข้าวสารอาหารแห้ง
พระสงฆ์กว่าห้ามร้อยรูปก็เดินรับบินทบาท
ต้อนรับวันปีใหม่กันอย่างเนื่องแน่นเลยนะครับ
เห็นแล้วเราก็มีความสุขตามไปด้วยรับบุญวันปีใหม่นะครับ